คดีใหญ่คือสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยนะฮะ
เป็นเรื่องของบิ๊กโจ๊ก ค่ะ แต่วันนี้เรารู้แล้วว่าใครเป็นผบตรท่านใหม่
ใช่ค่ะ เพียงแต่ว่าถ้ามาดูแยกส่วนในเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นจากการไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
หรือมันมีเส้นทางการเงินของผู้ที่ทำเว็บพนันออนไลน์ อย่างมินนี่ อืมค่ะ
โยงใยมาถึงลูกน้องของบิ๊กโจ๊กแปดคนแล้วเงินก็โอนมาเป็นค่าใช้จ่ายให้บิ๊กโจ๊กเนี่ย
วันนี้เนี่ยตอนที่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์นักข่าวตอนที่บอกขอเปิดตัวทนายความที่จะมาดูคดีให้
คือทนายอนัญชัยนะ ค่ะ
โจ๊กพูดอยู่เรื่องหนึ่ง บอกว่าผมเนี่ยไม่คิดจะเอาคืนใครนะ

แต่อย่าให้เปิดเผยข้อมูลนะข้อมูลมีหมด
ถ้าเปิดเผยไปเนี่ยตายทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คนอยากรู้เลยพูดประโยคนี้ออกมา

ก็คงต้องเริ่มต้นจากจากต้นทางก่อน นั่นคือ

จะพบว่าตำรวจแปดนายที่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊ก
ที่ถูกออกหมายจับในคดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
จะเริ่มต้นจากพันตำรวจเอกภาคภูมิ อะนี่
ที่มีภาพถ่ายใกล้ชิดแนบชิดกับมินนี่ใช่ไหม

มินนี่นี่คือผู้ต้องหาในคดีทำเว็บพนันออนไลน์แล้วก็ฟอกเงิน

ถูกจับไปแล้วแล้วก็ได้ประกันตัวตอนนี้ไปอยู่สิงคโปร์นะ
ทีนี้พอเขาไปแกะแกะดูเรื่องของการคุยไลน์แชทไลน์ต่างเนี่ย
เขาไปได้ข้อมูลว่าพันตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัยนะฮะ
ซึ่งเป็นรองภูมิครับการสืบสวนของภูทรภาคสี่
เคยส่งบัญชี

แล้วมินนี่โอนเงินมาให้จากนั้นบัญชีที่ส่งมามันไม่ใช่ชื่อ พันธบทเอกภาคภูมิ อืม
แต่ว่าชื่อพุทธิพงศ์ค่ะ
บัญชีม้าตรงนี้จากพุทธิพงศ์เนี่ยมาถึงบัญชีม้าที่ชื่อคันชิต
แล้วบัญชีม้าคันชิดเนี่ย คนที่ถืออยู่คือพันตำรวจโทคริส
ซึ่งเป็นคนที่จะคอยดูแลเรื่องการจัดการ ธุระส่วนตัวต่างให้กับบิ๊กโจ๊ก
มีการโอนเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายต่าง
ในการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างให้กับบิ๊กโจ๊ก
โจ๊กบอกผมก็ไม่รู้หรอกผมก็โอนเงินประจำเดือนต่างให้กับทางรองคริสต์เขา
แล้วเขาหมุนไม่ทันหรือยังไงเขาไปยุ่งกับบัญชีม้ายังไง
เอาบัญชีม้ามาโอนค่าใช้จ่ายให้ผม

ทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปแกะตรงนี้นะครับ
วันนี้ผมได้คุยกับพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมินะ

คือความจริงแล้วทางบิ๊กโจ๊กเองทนายอนัญชัยแล้วก็ตำรวจทั้งแปดนายก็เพิ่งมาแถลงกับสื่อมวลชนเมื่อสักครู่นี้
แต่อาจจะไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกันละเอียดมากนักนะฮะ
แต่วันนี้ที่ผมได้คุยในรายการเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย

พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยเนี่ยเอาเรื่องมินนี่ก่อน นะ
ภาพที่ว่าใกล้ชิดกันนั่งกันโอบเอวกันเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้รวมทั้งอีกหลายภาพเนี่ยตกลงความสัมพันธ์เนี่ยคือยังไง
พันธุ์ตำรวจเอก ภาค ภูมิ เนี่ย วัน นี้ ยอมรับกับผมในรายการ สาม หกสาม สอง สี่สี่ หกสี่ หกห้าเนี่ย

ว่ามีความสัมพันธ์กันจริง
คือมีความสัมพันธ์หมายถึงว่ารู้จักหรือว่าสนิทสนมกันคะ
มีความสำคัญมีความสัมพันธ์เกินเพื่อน
แต่จะลึกซึ้งขนาดไหนเนี่ยขอให้ฝ่ายหญิงเขาพูดเองก็แล้วกัน นะ
แต่เอาเป็นว่าในส่วนของตัวเองเนี่ย บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับว่ามันส่งผลกระทบกับครอบครัว
กับพ่อแม่กับภรรยาและลูก ยอมรับว่าความสัมพันธ์ที่มีกับมินนี่เนี่ย
มันเกิดมาจากความมักง่ายไม่มีวินัยของตัวเอง โลเลเลินเลอร์เผลอไปคบหากับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
เรื่องนี้พันธบทเอกภาคภูมิบอกกับผมว่าไม่ปฏิเสธ
รู้จักกับมินนี่ได้ยังไง พันตำรวจเอกภาคภูมิบอกว่ารู้จักตั้งแต่ตอนที่ไปเป็นผู้กำกับการสภ.เมืองเลย
ช่วงปลายปีสองห้าหกสามมินนี่เขาคนจังหวัดเลยใช่ไหม

เจอกันในงานเลี้ยงส่งข้าราชการตอนนั้นมินนี่มากับแม่
แม่ของมินนี่เป็นคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจหรือว่ากตตรของสภ.เมืองเลย
ซึ่งตอนนั้นรู้จักกับแม่มินนี่อยู่แล้ว จากนั้นก็เจอกันอีก สี่ห้า ครั้ง ตามงานเลี้ยงต่างๆซึ่งมีคนเยอะไม่เคยอยู่กันสองต่อสองส่วนตัว
แต่หลังจากรู้จักกันได้ไม่นานเนี่ยตอนนั้น ก็ถูกย้ายไปอยู่ที่ขอนแก่น มินนี่เองก็หายหน้าหายตาไปไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย เป็นเวลาประมาณสองปี
ก็แลกไลน์กัน แล้วคราวนี้ก็เริ่มคุยกันสนิทสนมแบบใกล้ชิดกันมากขึ้น
เคยไปที่บ้านมินนี่อยู่ครั้งหนึ่งเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ในกรุงเทพนี่แหละนะครับ
อยู่ในงานก็ไม่นานมากนักเดินทางกลับหลังจากนั้นก็ได้เจอกันอีกสักหกเจ็ดครั้ง
ก่อนที่มินนี่จะถูกจับกลุ่มเมื่อสามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์แล้วก็ข้อหาเรื่องการฟอกเงิน
ซึ่งหลังจากนั้นไม่ได้พบไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
ขวามือคือตอนที่มินนี่โดนจับนะฮะ ค่ะ
ภาคภูมิบอกว่าไม่รู้จะติดต่อยังไงเพราะว่ามินนี่เนี่ยโดนยึดอุปกรณ์สื่อสารไปหมด
พอได้ประกันตัวไปเขาก็ไปสิงคโปร์เลยใช่ไหม

ภาพที่ถ่ายกับมินนี่นะฮะพันเอกภาคภูมิบอกว่า
คือภาพที่เห็นว่านั่งใกล้กันแล้วเนี่ยเอามือมาโอบตรงตักเนี่ย
อันนี้ถ่ายในร้านอาหารที่อุดรธานีนะครับ
ก็มีคนอื่นอยู่ด้วยตำรวจอยู่ที่โต๊ะเจ็ดแปดนาย

แล้วก็เคยปรามมินนี่แล้วให้ระมัดระวังตัวเวลาถ่ายรูปด้วย
อย่าเอาไปลงโซเชียลอะไรไม่อยากให้ทางบ้านทราบนะ
เพราะมินนี่เองก็รู้อยู่ว่าตัวของพันเอกภาคภูมิเนี่ยมีครอบครัวแล้ว
แต่ส่วนผมเนี่ยผมรับอยู่แล้วครับว่ามีความสัมพันธ์กันนะครับ

สามซึ่งผมไปเป็นภูมิกับสถานีตำรวจภูทรเมืองเลย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความมักง่ายไม่มีวินัย
แล้วก็ความที่ผมมาอะไรอะโลเลเลอเลอร์อะไรอย่างนี้ครับ
ทำให้เผลอไปมีการคบหากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ

แต่ทีนี้ในส่วนของความสัมพันธ์ลึกแค่ไหนเนี่ยนะครับ
ผมเป็นผู้ชายเนี่ยผมพูดไปแล้วผู้หญิงก็จะเสียหายนะครับ
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะต้องออกมาพูดว่า

ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางพันธุภาคภูมิบอกว่าตอนที่รู้จักกับมินนี่เนี่ย
ไม่รู้เลยว่ามินนี่เนี่ยเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์
จนกระทั่งมาถึงคดี๑๔๐ล้าน
จำได้ไหมตอนนั้นคือที่ชนบุรีใช่ไหม
เป้รักผู้การเท่าไหร่
ตรงนั้นนั่นแหละ พันเอกภาคภูมิบอกว่า
คุณอัจฉริยะ ได้นำข้อมูลออกมาโจมตี
พันธมตเอกเขมรินซึ่งเป็นน้องชายของตัวเอง
พันหน่วยเขมรินพิษสมัยนะฮะ
กับการตมจังหวัดจันทบุรีนะครับ
หลังจากนั้นมินนี่ก็ได้ไปสิงคโปร์
แล้วไปเจอกับตำรวจนายหนึ่ง
มีการไปจ่ายเงินเกี่ยวกับการทำ พนันออนไลน์ นะ
ก็เลยขอให้มินนี่เนี่ยช่วยส่งภาพที่ถ่ายกับตำรวจคนนั้นเนี่ย
ที่สิงคโปร์เนี่ยมาให้หน่อย

ถ้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เนี่ยยังไงขอให้เลิกซะ
เพราะตอนนี้ตัวเองเนี่ยต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนหลายคน
เดี๋ยวคนรอบข้างเนี่ยจะโดนตรวจสอบไปด้วย
อันนี้พันเอกภาคภูมิบอกว่าได้บอกกับมินนี่นะฮะ อ่า ค่ะ
แล้วก็มีการแชทการคุยกับมินนี่เนี่ยมันหลุด
นะฮะ ขณะที่เดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยมินนี่บอกว่ามีเรื่องจะปรึกษา ก็เลยให้
พันธุเอกเขมรินที่เป็นน้องชายไปหาแทน
มินนี่ก็ถ่ายรูปร่วมกับน้องชายเนี่ยมาแซว
ซึ่ง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
มันจะมีข้อมูลตอนแปดนาฬิกาหกนาที
พันเอกภาคภูมิได้ส่งรูปตัวเองขณะขับรถไปให้กับมินนี่

เราก็จะแกะมานะฮะส่งรูปไปขณะขับรถให้กับมินนี่

มินนี่ก็พิมพ์ข้อความกลับมาบอกวันนี้ สิบเก้านาฬิกาเนี่ย
ขออนุญาตไปทานข้าวกับพี่เปียก
พี่เปียกก็คือพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยน้องชายของพันตำรวจเอกภาคภูมิเป็นชื่อเล่นนะคะ
เอกภาคภูมินี่ชื่อหนึ่ง ใช่ไหม ชื่อหนึ่ง
ขอไปทานข้าวกับพี่เปียกแล้วก็พี่สาวนะคะ
จากนั้นก็มีการลงภาพคู่กันระหว่างมินนี่กับพันเอกเขมริน
จากการสนทนาเนี่ยจึงยืนยันได้ว่ามินนี่ก็ใกล้ชิดกับบุคคลใกล้ตัวของพันเอกภาคภูมินะฮะ
มิถุนายนสองห้าหกหกนะครับสิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที
มันมีข้อมูลว่า พันเอกภาคภูมิเนี่ยพิมพ์นะพิมพ์ข้อความทางไลน์สนทนาเนี่ยนะฮะไปหามินนี่
บอกว่าอัจฉริยะเอาเรื่องเบสมาถล่มพี่เปียกแล้ว
ถล่มพี่เปียกแล้วร่วมมือกับตำรวจไซเบอร์ต้องระวังตัวนะเรา
เขาพิมพ์ไปบอกอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงอะนะ
ตอบกลับมาทันที คะ อาจจะหมายถึงค่ะ พิมพ์คะ ค่ะ แต่ตกไม่เอก
พันเอกภาคภูมิก็พิมพ์ต่อนะฮะพิมพ์ตอบกลับมา เป็นข้อความบอก
กำลังทำสงครามกัน เราจะเดือดร้อน หารูปที่สิงคโปร์
ที่ไอ้โด่งเรียกไปมีไหม ซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงใครนะฮะ
อ่าคือเหมือนกับบอกต้องการรูปที่ไปเจอคนคนหนึ่งที่สิงคโปร์ที่มินนี่ไปเจอ
เพราะตอนนั้นบอก มินนี่ไป เอาเงินเรื่องพนันออนไลน์ไปให้
อ้างว่าไปให้ตำรวจ พันเอกภาคภูมิก็เลยต้องการรูป
มินนี่ก็ส่งรูปภาพมาให้นะฮะ แล้วบอกรู้เลยนะว่าถ่ายจากหนูอะ
พ่อ ไม่เป็นไรเพื่อพี่เบส อ่าคือรูปนี้ถ้าเขาเห็นเนี่ยเขารู้แน่แน่
ว่าแหมถ่ายจากใครอะไรยังไง
จนกระทั่งเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
มินนี่ถูกตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆจับนะฮะ อ่า
นี่สามสิบกรกฎาคม
แล้วก็ส่งข้อความมาหารองหนึ่ง
พันเอกภาคภูมิบอกพี่หนึ่งช่วยหนูด้วย

ก็บอกตำรวจทุ่งมหาเมฆ
ภาคภูมิบอกว่าตอนนั้นก็เลยเดินทางไปยื่นขอประกันตัว

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยติดต่อกันอีกเลย
จับเขาถูกยึดโทรศัพท์อะไรไปเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกันติดต่อไม่ได้ครับเพราะว่าเขาถูกยึดน่าจะถูกยึดโทรศัพท์ไปอะไรไปครับผมก็ไม่ได้ติดต่อเลยครับ ตอนนี้ได้ประกันตัวไปแล้วก็ก็ไม่ได้ติดต่อเลย
ไม่ติดต่อครับเพราะว่าผมก็ไม่ติดต่อเขาช่องทางไหนครับแล้วก็พอเขาเป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ยเราจะไปติดต่อไปอะไรก็คงคงคงจะ
ไม่ดีครับ นั่นคือสิ่งที่พันเอกภาคภูมิยืนยันว่า
ถ้าจะคุยกันก็คุยเรื่องลักษณะ

ทีนี้ที่มีข่าวว่าตัวของพันเอกภาคภูมิ
เนี่ยถือบัญชีม้า

หนี้ตามข้อมูลคือ ห้าสิบเอ็ด ครั้ง สามล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท บัญชี
ม้าบัญชีนั้นชื่อพุทธิพงศ์ พันเอกภาค
ภูมิบอกว่าไม่จริงนะฮะ

ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยมีบัญชีธนาคาร

ชื่อภาคภูมิพิษสมัยนี่แหละ

ยอมรับว่าช่วงที่คบหากันเนี่ย

หลักแสนสองแสนบาทนะครับ

ที่ไม่ได้คืนให้ก็มีบ้าง
แต่ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ตามที่ถูกกล่าวหา

ภาคภูมิบอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่า

ผมก็ถามในรายการนะ ค่ะ
ว่าเอาแล้วตอนที่โอนให้ถ้าไม่นับที่ว่า

บอกไม่ได้โอนให้ชื่อบัญชีม้าบัญชีพุทธิพงศ์อะไร

โอนให้บัญชีตัวท่านเองเลยว่าชื่อภาคภูมิสมัย

บอกโอนให้กับอีกบัญชีนึง
แล้วลูกน้องเนี่ยจะเป็นคนไปกดมาให้อีกทีนึง

นี่อันนี้พันเอกภาคภูมิบอกกับผมนะ
แต่ทุกอย่างยืนยันว่ามีหลักฐานพิสูจน์ได้

เพราะหลายคนเนี่ยตอนนี้ถูกพาดพิงกันอยู่

แต่มินนี่อยู่สิงคโปร์ใช่ไหม เรื่องเงินที่เชื่อมโยง ใช่ค่ะ
ไปถึงรองคริสด้วยนะฮะ พันตำรวจ โทคริส พันเอก โทคริสใช่ไหม

อ่าเป็นรองภูมิกับการส

พันตำรวจโทนะฮะพันตำรวจโทคริสนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพันเอกภาคภูมิบอกว่า

ยอมรับว่าเคยให้ยืมเงินกันนะฮะ
ทำให้ถูกโยงเป็นเส้นทางการเงิน

นะเป็นเงินที่ใช้ในการทำงาน
แล้วคนเนี่ยไปโยงไปมองว่าเป็นเงินจากเว็บพนันออนไลน์จาก
มินนี่ซึ่งไม่จริง ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับบัญชีของคัน
ชิดด้วยบัญชีของพุทธิพงศ์ด้วย
ที่ปรากฏในแชทไลน์อะไรต่างเนี่ยนะครับเรื่องราวเนี่ยมันอยู่
สำนวนการสอบสวนนะครับแต่ผมขอยืนยันว่าผมไม่ได้มี
ความเกี่ยวข้องกับเรื่องเว็บพนันอะไรตรงนี้ก็อยากให้ตัว
น้องเนี่ยเขาออกมาชี้แจงต่อสังคมแล้วผมเชื่อว่า ความจริง
กันมาที่ผมเนี่ยมามันสามารถพิสูจน์ได้นะครับครับเพราะว่าคบหากัน
บางทีก็ อ่ามีการยืมก็ใช้บ้างอะไรบ้างผมก็บางทีผมก็คืน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย พันเอกภาคภูมิบอกว่าก็คงต้อง กราบขอโทษบิ๊กโจ๊กที่ทำให้เสียหาย
และเป็นช่วงแต่งตั้งผบตรด้วยนะครับ ขณะเดียวกันก็ต้องขอโทษครอบครัว
แต่ส่วนตัวเองหรือว่าน้องชายก็พร้อมที่จะต่อสู้
ตามขบวนการต่อไป ในขณะที่ในส่วนของบิ๊กโจ๊ก
โจ๊กก็บอกว่ายังเชื่อมั่นในตัวลูกน้องนะครับ
ตอนนี้กำลังรอคำชี้แจงจากสิ่งที่เกิดขึ้น
โดยบิ๊กโจ๊กเนี่ยเมื่อเช้าเองก็ให้สัมภาษณ์กับพี่ดนัยหมาแก่
บอกว่าผมมีชื่อเสียงได้ก็เพราะลูกน้องเหล่านี้
ความจริงวันนี้ผมก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของที่บิ๊กโจ๊ก
เอาเงินของตัวเองมาให้ลูกน้อง
สืบสวนไปทำคดีอะไรต่างเนี่ย
เดือนนึงเนี่ยโอ้โหต้องควักเงินตัวเองเป็นล้านอะไรพวกนี้
โหวอลเมื่อกี้นี่เป็นโปสเตอร์หนังได้เลยนะ
มินนี่ภาคภูมิจุดตายบิ๊กโจ๊กเอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม